เกี่ยวกับเรื่องของต้นตาล
ใครอยากจะปลูกต้นตานไหมมีหรือเปล่า

แต่ว่าใครที่ปลูกไว้แล้ว

เพราะว่าน้ำตาลสดจากต้นตาล

คือต้นมันสูงมากนะคะ
แล้วก็ไม้ไผ่ที่ใช้ปีน

แข็งแรงมากแล้วมันก็จะมี

ให้ปีนขึ้นไป ขึ้นไปตัดสดแบบนี้เลยนะ

ไม่ง่ายนะแต่ว่ากว่าจะได้มา

ขายดิบขายดีในช่วงหน้าร้อนนี่เลยนะคะ

เรียกว่าปีนเช้าปีนเย็นกันเลยทีเดียว

ขายดีแค่ไหนถามแม่ค้าหน่อยดีกว่าค่ะ

ตีต้มน้ำตาลตั้งแต่ตีสามตีสี่
ต้มเช้ามาก็ผลิตใส่ขวดอะไรอย่างนี้เนอะ
แจ้งขึ้นมาก็รถจอดเยอะอะไรอย่างนี้ ออกไม่
ทันบางทีของก็หมดแต่วันแล้ว นั่นไงของขายดีหมดทุกวัน ที่ไหน
พูดถึงก็มีเหมือนกันนะน้ำตาลสดนะ
ขอให้มีต้นตานแต่ว่าไม่เหมือนใครแน่นอน
สำหรับน้ำตาลสดที่นครสวรรค์
เพราะว่าเขาสืบทอดวิธีการทำน้ำตาลสดมานานกว่าสามร้อยปี

ที่ทำให้เป็นที่กล่าวขานของคนที่เดินทางผ่านไปผ่านมา
ที่อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
เรียกว่าถ้ามาที่นี่ต้องแวะซื้อน้ำตาลสดเกยชัยล่ะค่ะ

ถ้าไปชุมแสงแล้วไม่ได้ลิ้มชิมรสน้ำตาลสดเกยชัย
ก็เหมือนไม่ได้ไปชุมแสงนะจ๊ะ

ต้องได้ฮิ้วกลับมาไม่มากก็น้อยแหละ

ใช่ขวดของเขาก็จะเป็นขวดที่แบบค่อนข้างใหญ่
แล้วแบบเหมือนกับแบบเป็นน้ำเข้มข้น
เป็นแบบว่าสดใหม่มากด้วย

เพราะว่าจริงแล้วน้ำตาลสดมันก็เก็บไว้นาน

แปลว่าต้องได้คุณภาพแล้วก็อร่อยด้วย
เอาน้ำแข็งมาเทใส่ร้อนอย่างนี้นะ

ดูดเข้าไปนี่นะเสียวฟันจัง

มันจบเลยอะ